วันนี้มาเป็นนักเรียนค่ะอยากจะฝึกดำน้ำซะหน่อยนะคะคุณผู้ชม
อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วค่ะ
ใครอยากจะหนาวอยากจะหยิบเสื้อมาใส่เนี่ยเตรียมพร้อมได้เลยนะคะ
ตลอดทั้งสัปดาห์ไปจนถึงต้นสัปดาห์หน้า
ข้อมูลกันแล้วค่ะคุณผู้ชมแผนที่อากาศภาพถ่ายดาวเทียมนะคะ
ทำให้เราเห็นสถานการณ์ณปัจจุบันนี่คือภาพเมฆที่เกิดขึ้นในประเทศไทยตอนนี้
ส่วนใหญ่แล้วก็ปกคลุมทางภาคใต้ทำให้ระยะนี้ภาคใต้ก็จะมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลาง
มีโอกาสฝนตกสะสมนะคะส่วนคลื่นในทะเลก็สูงมากหน่อย
ดูชัดเจนเป็นข้อมูลวิชาการนะคะจากแผนที่อากาศ
สังเกตตัวเลขในเส้นนะคะเส้นพันสิบสี่พันสิบหกพันยี่สิบขึ้นไปนี่นะคะ
คือหนาวถ้ายี่สิบมาถึงประเทศไทยเมื่อไหร่นี่แหละค่ะคือหนาวจัดเย็นเจี๊ยบเลยนะคะ
ตอนนี้สภาพอากาศอยู่ระหว่างปรับตัวเดี๋ยวหนาวขึ้นแน่นอน
ถ้าดูจากโมเดลบ้างค่ะคุณผู้ชมเป็นโมเดลจำลองสภาพอากาศคาดการณ์ตามสถิตินะคะ
สีเขียวนี่คือสักสิบองศากรุงเทพมหานครที่ฉันตรวจสอบล่วงหน้าไป
สักวันที่สิบสองค่ะมีโอกาสจะแตะเลขสิบแปดองศาได้อีกเหมือนกันสิบหก
แปดราวนี้ค่ะเขียวเข้มมาแล้ว
แล้วความเขียวเข้มคือความหนาวเย็นลงไปถึงภาคใต้ตอนบนเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นเป็นการพยากรที่พูดได้ว่าน่าจะหนาวที่สุดในฤดูหนาวของปีนี้ก็ว่าได้นะคะ
เตรียมพร้อมรับมือกันเรื่องของดูแลสุขภาพกันแล้วกัน
หนาวจัดสุดนะคะก็คือบริเวณอีสานตอนบนบึงกาฬสกลนครนครพนมอุดรธานี
เพราะว่าเนี่ยค่ะแถบฟ้ามาเลยคุณผู้ชม
ถ้าฟ้านี่คือต่ำกว่าสิบองศานะคะยอดดอยยอดภูคงต้องหนาวจัดแน่นอน
อะเตรียมพร้อมกันให้ดีสำหรับสภาพอากาศหนาวเย็น
แต่ขณะเดียวกันนะคะช่วงบนหนาวเนี่ยช่วงล่างตอนล่างเนี่ยนะคะ
ก็จะมีโอกาสฝนฝนตกภาคใต้ในระยะนี้ก็มีตลอดต่อเนื่อง
ตั้งแต่ภาคใต้ตอนกลางสุราชระนองชุมพรลงมาถึงนราธิวาสนะคะ
ซึ่งสามจังหวัดภาคใต้คือยะลาปัตตานีนราธิวาสเนี่ย
ค่อนข้างตกหนักมากหน่อยแล้วคลื่นในอ่าวไทยก็จะสูง สองถึงสี่ เมตร
แนะนำว่างดเดินเรือออกไปก่อนสำหรับเรือเล็กนะคะ
แต่ว่าถ้าใครค่ะอยากจะหนีท้องทะเลแบบนี้ฉันไม่อยากดำน้ำเนี่ย
ไปดูดอกพญาเสือโครงนี่คุณผู้ชมสวยงามนะคะ
เบ่งบานสะพรั่งรับลมหนาวแล้ว
ที่นี่คุณผู้ชมค่ะไปชมกันหน่อยละกันนะคะ
ที่หน่วยจัดการต้นน้ำเหงางาอุทยานแห่งชาติภูชีฟ้า
อำเภอเทิงจังหวัดเชียงราย มองภาพมุมสูงแล้ว
สวยงามจริงสีชมพูตัดกับสีเขียว
ตอนนี้คือเบ่งบานสะพรั่งสัก หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น

ขณะที่อุณหภูมิเนี่ยก็เย็นเลยล่ะค่ะเก้าองศาเซลเซียส
ใครที่ชื่นชอบก็แวะเวียนกันไปแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วย
มาดูสถานการณ์น้ำท่วมภาคใต้กันต่อบ้างนะคะ
หลังจากที่เรารายงานกันมาต่อเนื่อง
ตอนนี้หลายจังหวัดยังคงฝนตกค่ะ
เขื่อนบางลางจังหวัดยาลาต้องพร่องน้ำในเขื่อนเพื่อเตรียมรับมือ
โดยเปิดสปิลเวย์นะคะเพื่อจะปล่อยน้ำลงท้ายเขื่อน
ชาวบ้านเองก็พากันไปดักรอปลาที่ท้ายเขื่อนเป็นจำนวนมาก
ก็เป็นช่วงที่ทำให้ชาวบ้านได้หาปลากันด้วย
บางคนเนี่ยได้ปลาบึกตัวใหญ่บางคนได้ปลากดเหลือง
จับขึ้นมาก็ซื้อขายกันสดตรงสะพานนั้นเลยนะคะ
อย่างปลาบึกตัวใหญ่เนี่ยน่าจะสักสามสิบกิโลได้
แล้วคุณผู้ชมปลาสดแบบนี้โอ้โหอิ่มอร่อยอย่างมีความสุขกันอย่างแน่นอนนะคะ
แต่อย่างไรก็ตามคุณผู้ชมสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงได้ทุกวันนะคะ
ปัจจัยก็มาจากทั้งลมมรสุมนะคะทั้งความชื้นทั้งความร้อน
ซึ่งเราก็ต้องติดตามกันตลอดทุกเช้าและเย็นในรู้ก่อนร้อนหนาว
ตอนนี้ดิฉันเตรียมตัวไปเรียนดำน้ำก่อนนะคะสวัสดีค่ะ